ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดยาลาหน่อยกันแล้วกันนะครับ
ชาวบ้านเขาฝากเตือนภัยกันเพราะว่ามีหญิงสาวในพื้นที่เนี่ยไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ตามประกบนะฮะ
แล้วก็มาลวนลามเขาแบบกลางวันแสกเลยนะครับ
ขอเบอร์หน่อยได้ไหมอะ ฮะ ขอเบอร์หน่อยได้ไหม พอดีมีแฟนแล้วค่ะ พอดีมีแฟน ขอไปทำอะไรอะคะพอดีไม่พอดีจะไปทำธุระค่ะ ธุระที่ไหน พอดีจะไปทำธุระแล้วค่ะ ฝั่งนู้นค่ะ ที่ไหนอะ เดี๋ยวไปส่ง
ช่วงที่บันทึกภาพเอาไว้นะฮะพยายามที่จะหนีจากผู้ชายที่เข้ามาลวนลามเนี่ยนะครับ
ผู้ชายคนนี้ตอนแรกนี่ขี่รถตามประกบนะครับ พยายามจะสอบถามขอช่องทางติดต่อ
เธอก็บอกมีแฟนแล้วนะนี่ฮะสุดท้ายเนี่ยเอื้อมมือมาแตะเนื้อต้องตัวมาลวนลามเธอนะครับ
ถึงขั้นจับก้นเลยนะฮะแถวถนนซีโรรสเขตเทศบาลนครยาลา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
เราได้คุยกับน้องที่เป็นผู้เสียหายนะครับน้องบอกว่าวันเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์
ไปทำธุระมาถึงสี่แยกไฟแดงทางเข้าตลาดเมืองใหม่
หยุดรถเพื่อรอสัญญาณไฟ จังหวะนั้นนะครับ
มีผู้ชายขี่จักรยานยนต์สีเขียวดำทำทีมาจอดข้าง
จนไฟเขียวเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถตามนะครับ
แล้วไปเจอรถติดอีกผู้ชายคนนี้ก็มาประกบ

นี่พอน้องพยายามจะชิ่งหนีปฏิเสธนี่ฮะ
เอื้อมมือมาจับแขนแล้วมาจับก้นน้องด้วยก่อนจะรีบขี่รถหลบหนีไป
ตอนแรกก็คือบิดไปแล้วแล้วเขาจับแขนแน่นมาก
แล้วก็เราก็เลยแบบสะบัดแขนออก
ใช่เพราะแบบไม่โอเคมากที่แบบมาจับแขนอะไรอย่างนี้
ใจสั่นมากแล้วก็แบบทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยแบบตอนนั้นที่เริ่มแรกก็คือเริ่มหยิบกล้องมา
แล้วก็อัดเพื่อเป็นหลักฐาน
เพราะว่าถ้าพูดเปล่าน่าจะไม่มีใครเชื่อค่ะ
พอขับไปอีกรอบเขาก็แบบเอามือค่ะมาจับที่ตูด

แล้วก็ทีนี้เราก็เลยแบบกรี๊ดก็เลยบิดรถไปข้างหน้า
พอจบจากเหตุการณ์นี้หนูแทบจะจอดรถแล้วก็แบบอยากจะอ้วกอาเจียนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แบบเพราะว่าการแบบจับต้องเนื้อตัวโดยที่ไม่ได้ยินยอมอะค่ะ
ก็พอเรื่องนี้ถูกเตือนกันออกไปนะครับก็ไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับ
มีผู้เสียหายเพิ่มเติมนะครับเป็นหญิงสาวในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยาลานะครับ
เธอบอกว่าเธอเจอเหมือนกันนะฮะสิบแปดกรกฎาคมนะครับ
จอดรถจักรยานยนต์อยู่รอสัญญาณไฟแดงอยู่ที่สี่แยกเนินหูกวาง
อยู่อยู่ผู้ชายขี่จักรยานยนต์มาประกบมาถามเหมือนกันเลย
นี่นะฮะเธอบอกเธอโดนเหมือนกันนะครับ
พอเธอไม่ตอบอะไรผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถตาม
แต่ไม่ได้ถูกลวนลามไม่เหมือนน้องอีกคนนึงนะฮะ
คนนั้นเอามือมาจับแขนมาจับก้นเลยนะครับ
พอเธอได้เห็นคลิปของน้องอายุสิบเจ็ดเนี่ยที่เจอล่าสุดเนี่ย
ผู้ชายคนเดียวกันฮะเธอจำได้
เขาก็ถามว่ากะจะไปไหนมีแฟนหรือยังสวยจังแบบนี้แล้วก็ก็ไม่คุยนะเพราะว่าแปลกหน้าคือไม่รู้จักกันอยู่แล้วก็เลยตีไฟเลี้ยวก็เลยเลี้ยวเขาก็เลี้ยวตามไปเลย แล้วก็ไปประมาณประมาณห้าสองสามร้อยเมตรนะคะมีร้านค้าก็เลยจอดร้านค้าอ่าเพื่อให้เขาผ่านไปก่อนอ่าพอสักพัก ขับรถไป เขาวนรถกลับมา
ทางเกือบใกล้เข้าบ้านแล้วค่ะแต่ทีนี้เขาเห็นเขาก็ตะโกนเรียกว่าจะไปไหนมีแฟนหรือยัง

เพราะว่าแถวนั้นก็ ผู้หญิงเยอะนักเรียนนักศึกษาชาวบ้านก็เยอะ
จะตกเป็นเหยื่อกันอีกอยากให้ตำรวจเนี่ยแวะเวียนมาดูให้หน่อย
ส่วนผู้ชายคนนี้ก็โอ้โหคลิปมันชัดมากอะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีผู้เสียหายหลายคนด้วยไม่ใช่แค่คนเดียวนี่
ญาติพี่น้องหรือว่าเจ้าตัวยังไงก็ ลองดูกันหน่อยนะ ค่ะ